สิบสอง มิถุนายนจะเป็นอีกวันนะครับ
จะต้องบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์สหรัฐ
เพราะเหตุกราดยิงที่เมืองออลันโดรัฐฟลอริดาสหรัฐเมื่อวานนี้
ถือเป็นโศกนาฏกรรมที่ร้ายแรงที่สุด
นับตั้งแต่เหตุวินาศกรรม สิบเอ็ด กันยายน
ในขณะที่นักเที่ยวจำนวนมากกำลังสนุกสนาน
ทันใดนั้นมือปืนก็ได้เริ่มกราดยิงผู้คนและจับเป็นตัวประกัน
ฝันร้ายครั้งนี้จบลงด้วยจำนวนผู้เสียชีวิตอย่างน้อย ห้าสิบ คน
และบาดเจ็บอีก ห้าสิบสาม คน
เราจะย้อนกลับไปดูเหตุการณ์นี้กันอีกครั้งครับ
ลูกชายของฉันอยู่ในคลับแห่งนั้นพร้อมกับแฟนนุ่มและเพื่อนของเขา
ฉันรู้แต่เพียงว่าแฟนของเขาถูกยิงหลายนัด

แต่ฉันไม่รู้ว่าลูกชายฉันอยู่ที่ไหน

นี่คือเสียงของนางนาตาลีเมอรี่
สถานบันเทิงสำหรับกลุ่มคนรักเพศเดียวกันชื่อดังในเมืองออแลนโด

กล่าวถึงลูกชายด้วยหัวใจแทบสลาย
เมื่อเวลาประมาณสองนาฬิกาของวันที่ สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น

ขณะที่กลุ่มคนรักเพศเดียวกันราวๆ สามร้อยห้าสิบ คนกำลังร่วมเฉลิมฉลองอย่างมีความสุข
ผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ได้เล่าว่า
ขณะที่ทุกคนกำลังสนุกสนาน
อยู่ก็เกิดเสียงดังราวกับประทัดขึ้น

และในตอนนั้นเองที่เขาตระหนักว่า

เขาเห็นหลายคนพยายามคลานหนีออกไปทางช่องระบายอากาศ
แต่ก็มีหญิงสาวรายหนึ่งที่ซ่อนตัวอยู่ใต้กองซากศพ
โดยตำรวจเมืองออแลนโดได้เผยว่า
ก่อนเกิดเหตุประมาณ ยี่สิบ นาที
คนร้ายได้โทรศัพท์มาที่สายด่วน เก้าหนึ่ง
เพื่อประกาศว่าตนเป็นผู้สวามิพักษ์ต่อกลุ่มติดอาวุธรัฐอิสลาม

รวมทั้งกล่าวถึงมือระเบิดงานบอสตันมาราทอนเมื่อปี สองพันห้าร้อย
จากนั้นก็ได้บุกเข้าไปในไนท์คลับเมื่อเวลาประมาณสองนาฬิกา
ก่อนเกิดการยิงปะทะกับตำรวจประจำคลับ
ซึ่งนำไปสู่สถานการณ์จับตัวประกัน
จนกระทั่งเมื่อเวลาประมาณห้านาฬิกา
ตำรวจพร้อมรถหุ้มเกราะได้ใช้ระเบิดมือเบิกทางเข้าไปภายในคลับ
และยิงต่อสู้จนคนร้ายถูกวิสามันเสียชีวิต

ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตถึง ห้าสิบ คน
และได้รับบาดเจ็บอีก ห้าสิบสาม คน
โดยขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้เปิดเผยรายชื่อของผู้เสียชีวิตแล้ว สี่สิบแปด คน
อย่างไรก็ตามยอดผู้เสียชีวิตอาจเพิ่มสูงกว่านี้

นับว่าเป็นเหตุกราดยิงที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐ
มากกว่าเหตุฆาตกรรมหมู่ที่เวอร์จิเนียเทคเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งมีผู้เสียชีวิต สามสิบสอง คน สลิสายุกนันท์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน